แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะเช้านี้อยู่กับเราสองคนเช่นเคยค่ะ
พี่แจ๊กกะรีนแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่แล้วค่ะเจอกันเป็นประจำทุกเช้านะคะ
แล้วก็ให้กำลังใจกันเป็นประจำทุกเช้าเช่นเดียวกันค่ะก็ล่าสุดแล้วนะคะ
อย่างที่ติดตามข่าวตอนนี้หมูป่าตัวที่แปดนะคะใช้คำนี้แล้วกันนะคะ
ก็เป็นคำที่ท่านผู้ว่าเรียกเลยนะคะก็ให้กำลังใจผ่านหน้าจอกันได้นะคะ
สำหรับภารกิจก็หลายคนลุ้นนะคะว่าอยากให้วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ

ส่งมาทักทายกับเรานะคะเป็นเพื่อนเป็นกำลังใจกันแบบนี้ทุกวันเลยล่ะค่ะ
และเช่นเดียวกันนะคะก็กำลังใจค่ะก็นอกจากจะส่งไปที่ถ้ำหลวงแล้วนะคะ
ก็อย่างที่พี่ป้องพูดเมื่อสักครู่นะคะจ่าสมานค่ะจ่าแซมของเรานะคะ
ก็เป็นอีกคนนึงถือว่าเป็นฮีโร่นะคะถึงแม้ว่าจะจากไปค่ะ
แต่ว่าเขาเรียกอะไรการช่วยเหลือนะคะแล้วก็จิตอาสาของจ่าแซมเนี่ยค่ะ
ยังอยู่กับทุกคนค่ะ ชื่อของจ๋าแซมเนี่ยยังเป็นที่พูดถึงอยู่
ใช่กว้างเลยทีเดียวนะคะซึ่งนะคะก็คนในแวดวงบันเทิงค่ะ
ก็ได้มีการโพสต์ค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณอาร์ตพระสุทธิ์ค่ะ
ก็โพสต์ภาพบทกรรมที่เขียนถึงหน่วยซิลพร้อมเขียนแคปชั่นว่า
จากใจพ่อผมส่งถึงถ้ำหลวงนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
รวมไปถึงดีเจเจมส์นะคะนัทปวินค่ะก็ขอร่วมทำบุญค่ะ
เพราะว่าอย่างที่ทราบค่ะก็มีการเปิดบริจาคให้ช่วยเหลือครอบครัวของจ๋าแซมนะคะ
ซึ่งก็เป็นภาพที่เขาลงในไอจีกันไปค่ะเช่นเดียวกับอ่า
คุณแคนดี้รากแก่นนะคะก็ช่วยประกาศช่องทางในการแสดงน้ำใจ
เพื่อช่วยเหลือครอบครัวจ๋าแซมลงในไอจีนะคะด้านสินแสเป็นหนึ่งนะคะ
หมอดูชื่อดังค่ะก็ได้ขอสนับสนุนเงินจำนวนนึงให้กับครอบครัวฮีโร่จากสมานอีกด้วยนะคะ
ที่สำคัญค่ะก็เมื่อวานก่อนนะคะถ้าได้ใครติดตามข่าวค่ะ
คุณอานะคะดาวใจภัยจิตค่ะนักร้องชื่อดังค่ะ
เดินทางไปที่วัดบ้านหนองคูจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ก็ที่งานศพเลยนะคะแล้วก็ไปในฐานะสหพันธ์จิตอาสานะคะ
ชาวใต้ค่ะก็ได้ร่วมนำเงินช่วยเหลือนะคะแล้วก็แสดงน้ำจิตน้ำใจด้วยนะคะ
ซึ่งก็ ถ้าใครได้ดูภาพข่าวนะคะคุณอาดาวใจถึงกับร้องไห้กันเลยทีเดียวนะคะ
ก็ส่งกำลังใจกันได้นะคะผ่านหน้าจอของเราแล้วก็ติดตามข่าวกับไทยรัฐทีวีของเราค่ะ